ดูกันอีกหนึ่งที่นะครับคุณผู้ชมครับไปที่นี่ไปเจอกับต้นโพที่ใหญ่โตมโหราและที่สำคัญ
ใต้ต้นโพนั้นมีสารอยู่นะครับสารแห่งนี้เขาเชื่อว่าให้โชคให้ลาบกับประชาชนที่มากราบไหว้นะฮะ
ไปกันที่นี่เลยจังหวัดราชบุรีที่บริเวณนี้ครับ
หน้าวัดคงคารามตำบลคลองตาคดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ที่นี่เขาว่ากันว่ามีสารพ่อปู่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่นะครับ
แล้วก็ไปเจอเลย ต้นโพต้นใหญ่ บลมพัมเนี่ยแหละครับ ต้นโพเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีความใหญ่ขนาดไหน โอ้ โห
ขนาดใหญ่นะครับสิบห้าคนโอบ อายุอนาหนึ่งร้อยห้าสิบปี
โอ้โหนี่ขนาดดูด้วยสายตาผ่านจอยังรู้สึกเลยว่ามันต้องใหญ่มากใหญ่มาก
มองตามไปดูค่ะ ใช่ครับโอ้โหแล้วนี่ที่สำคัญนะ
สารพ่อปู่ที่อยู่ใต้ต้นโพเนี่ยชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่า
ใครที่มาขอพรอะไรกับพ่อปู่ก็มักจะได้สมใจปรารถนา
มาขอเรื่องขายที่ดินก็ได้ขายมาขอเรื่องงานก็ได้งาน
มาขอเรื่องโรคภัยก็ได้โรคภัยเฮ้ย ไม่ใช่
หมายถึงว่าหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ขออะไรก็สมปรารถนาทั้งนั้น
และที่สำคัญบางคนมาขอ เด็ด ขออะไรขอเด็ดใบโพ
ไม่ใช่ ขอเรื่องโชคลาภที่มันเกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่
ก็คุณบอกขอเด็ดอะ จะไปเด็ดใบโพไม่ได้นะ ก็ขอเด็ดไง
ได้เนี่ยเขาบอกว่าขออะไรก็ได้สมใจดังปรารถนา
ว่ากันมาแบบนั้นนะครับบางคนนะเวลาเข้ามาได้ดั่งที่ใจปรารถนาแล้ว
ก็ต้องแก้บนกันใช่ไหมล่ะ หลักเลย น้ำแดงฮะ
โอ้โหน้ำแดงวางถวายเต็มไปหมดเลยนะ
แล้วบางคนก็นำประทัดมาถวายแก้บนมาจุดแก้บน
พันลูกนะขึ้นไป เป็นพันจนถึงหนึ่งหมื่นนัดก็มี โอ้โห โอ้โหใหญ่มาก
บางคนถวายไข่ต้มก็มา ใช่แล้วล่ะครับไข่ต้ม ค่ะ
นี่เลยฉายหนังกลางแปลง
เรียกได้ว่าต่อเนื่องกันสามคืนห้าคืน
ชาวบ้านเท่านั้นไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วมานั่งดูหนังกลางแปลงกันทั้งคืน
อ้าว แล้วทีนี้นะครับพอมาแก้บนกันเยอะ
ทางวัดต้องขอต้องขอเลยแหมมันเยอะจริงนี่
ติดป้ายไว้อย่างเช่นช่วงนี้งดนะงดงานมหรสบแก้บนทุก
ชนิดเพราะว่าเข้าสู่ในช่วงเข้าพรรษาไง
แล้วก็นอกจากนี้ประทัดอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ค่ะเสียงดัง โอ้ย อันนี้ไม่ใช่ประทัด น่าจะเป็นปืนกล แต่ว่านี่เขาห้ามจุดประทัดใช่ไหมเขาให้จุดในเวลาไหนบ้าง ใช่เพราะว่าต้องจุดเป็นเวลาต้องเป็นเว
ลาก่อนแปดโมงเช้าหรือว่าหลังสี่โมงเย็นช่วง หลังจากที่น้องๆนักเรียนเขาเลิกเรียนหรือว่ายังไม่เข้าเรียน ไม่งั้นจุดตอนเรียนกำลังเรียนอยู่สองหนึ่งสอง สอง สอง สี่ สอง สาม อืม ค่ะ เสียสมาธิตกอกตกใจ เออ เออเด็กๆรบกวนเด็กๆนักเรียนนะคะหรือว่าวันหยุดราชการนี่ก็จุดได้ตลอดทั้งวันนะ ค่ะ เพราะว่าไม่มีนักเรียนไง อะยัง
อันนี้มีให้ได้เล่าเหมือนกัน เพราะว่าประชาชนที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนั้นบางทีเขาเจอกับเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ ยังไงยังไง
เขาบอกว่าเจอเป็นคนนะเห็นเป็นคนแต่ผมไม่ชัวร์ไม่แน่ใจว่าคนจริงหรือเปล่า
หายเข้าไปในต้นโพชาวบ้านเขาเล่ามานะ
เห็นแบบนี้ เออ วิ่งสิครับอยู่ทำไม
เขาก็เล่าอย่างนั้น เขาก็เล่ากันมาคือเราก็ไม่รู้หรอกมันจริงไม่จริงนะ
แต่ชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาหรือว่าเดินเล่นอยู่แถวนั้น
เจอกับเป็นเงาของคนบ้างหรือเห็นเป็นคนเลยนะ
หายแฟบเข้าไปในต้นโพอะ เดินหลบหลังต้นโพหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะ
เออแต่ว่าก็เป็นความเชื่ออีกอันแหละของพวกนี้
บางคนเห็นบางคนไม่เห็นมันก็ถกเถียงกันไม่ได้ถูกไหม
มันก็แล้วแต่คนเชื่อแล้วแต่คนศรัทธา
ที่สำคัญอยากจะไปไหว้ขอพรก็อยากจะให้ไปด้วยเจตนาที่ดี
อยากจะให้เหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งพิงทางใจเรา
พอมีกำลังใจแล้วเราก็ไปทำมาหากิน
จะได้เจริญรุ่งเรืองไม่ต้องมานั่งขอโชคขอลาบแบบนี้ไปวัน

ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณสามีของคุณนิวนาวแล้วนะ

เขานั่งนิ่งนะเวลาเขาเจอเขาจะนั่งเฉยแล้วก็

ให้เมียพูดอย่างเดียว นั่งเงียบกิ๊บ เออ
เขาบอกว่า เขาถามดิฉันว่าฉันเหนื่อยไหมไม่มีปากมีเสียงเท่าไหร่

พูดเลยไหม เออเข้าใจ